มีเจ้าภาพหมออ๋องกับเจ๊เจี๊ยบ
กำลังจะพูดถึงเมื่อวานนี้ค่ะ
เขาเลี้ยงแม่บ้านที่สภาสามร้อยเจ็ดสิบคน
พวกเราไปมาร้านนี้เลยค่ะ
ใช่แฟคทรีหมูกระทะอยู่ห่างจากสภาประมาณเก้าร้อยเมตร

เดินไปก็มีนั่งท้ายกระบะไปก็มี

ลิกงานแล้วนะแม่บ้านทุกคนก็เปลี่ยนชุดนะ

เออคือมีชื่อของหมออ๋องนี่แหละ

ใช่ให้เข้าไปนั่งกินหมูกระทะกัน
แรกเลยนี่หมออ๋องขับรถมาเองเลยค่ะบรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูจริงร้านเนี่ย

หมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่ง

อดีตสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลเป็นเจ้าภาพค่ะ
คือตั้งใจนัดเลี้ยงเพื่อที่จะคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
เกี่ยวกับการทำงานอันนี้ตอนเจ๊เจี๊ยบมาถึงเนี่ยนะคะ
ซึ่งพอมาถึงเนี่ยนะร้านนี้เขาคิดราคาหัวละ
แล้วก็จะต้องมีคูปองใช่ไหมทุกคนก็ แสดงคูปองก่อน
แล้วก็เข้าไปนั่งในร้าน เราไปคุยกับแม่บ้าน อืม
ที่เขาทำงานที่รัฐสภามาสองปีแล้วนะ
คุยกับพี่ละมัยพี่ละมัยอายุสี่สิบแปดปี

อย่างน้อยมองเห็นคนรากย่าอย่างพวกพี่
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลย
ครั้งแรกของพี่เลยนะ อ่า
ทีนี้หมออ๋องที่ขับรถมาถึง
ก็ถามนักข่าวก็ไปถามหมออ๋องเหมือนกันค่ะ

แทนที่จะคุยเรื่องเครียดกันในสภา

จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบรรยากาศก็สบาย
แต่พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม ต้องมีแหละ เอางบอะไรอะ เออ ครับ
เอางบอะไรงบส่วนตัวหรือว่าใช้เงินของอะไรมาเลี้ยง

ไม่ได้เข้าเนื้อหมออ๋องแต่งบตรงนี้ดอม
ว่าด้วยตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
เขาจะมีงบซึ่งเป็นงบรับรองมาอยู่ก้อนหนึ่งอยู่แล้ว

งบรับรองคืออะไรพี่เบิร์ตคือเวลามีแขกเหลือมา

สักสองแสนมั้งอะสองแสน พี่เบิร์ต

งบในการรับรองแขก
อันนี้เฉพาะของรองประธานสภานะ
ล้านบาทหมออ๋องบอกว่าเอาจริงคือปีนึงผมก็ใช้ไม่หมดหรอก
จริงถือว่ามันเป็นงานของรองประธานสภานะ
งบตรงนี้ เออส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้อะไร อ่า
จากการรับรองแขกพาไปกินข้าวที่ต่าง
แล้วกลุ่มแม่บ้านพวกนี้ก็เป็นแขกของผมเหมือนกัน
หมออ๋องบอกด้วยนะคะบอกว่าแน่นอนว่าสภาเป็นของประชาชนใช่ไหม
เราก็ต้องไม่ลืมประชาชนที่เขาทำงานให้กับเรา

ถ้าเกิดว่าไม่มีคนมากวาดมาเช็ดมาถูน้ำท่วมแล้วใครจะถู

ดังนั้นเราก็เลยต้องขอบคุณเขาฟังเสียงพวกเขาด้วย
อันนี้คือสิ่งที่หมออ๋องบอกนะคะ

มันไม่ใช่แค่ว่าเพราะว่าพี่แม่บ้านเขาช่วยทำความสะอาดดูแลอะไรอย่างนี้หรอก

เวลาแม่บ้านเดินปัดกวาดถูถูก็ถูก็ได้ยิน
พี่แม่บ้านนี่นี่เป็นความคิดที่แหลมคมมากของหมออ๋องนะ

ถามหมออ๋องว่าหมออ๋องเอาตรงนี่หาพวกในสภาปะเนี่ย
หมอองค์ว่าอย่าคิดเยอะหมอองค์ตอบแบบนี้หมอองค์บอกแบบนี้เลย
บอกว่าอย่าคิดเยอะแล้วก็ไม่อย่างนั้นอะ
ทำไมนักการเมืองไปกินข้าวกับคนนี้คนนั้น

แต่นี่หาพวกก็คือบรรดาพี่แม่บ้าน

ก็เคยจะเห็นว่านักการเมืองเนี่ยพานักข่าวไปเลี้ยงข้าว อ่า

ก็คุยกันกับแหล่งข่าวเป็นเรื่องปกติ
ใช่แต่รอบนี้คือพาแม่บ้านไปเลี้ยง